เขาจะไปรับซื้อพวกปี๊บ
ปี๊บที่ใส่น้ำมันใส่ขนมเนี่ยฮะแต่ว่าก่อนจะไปขายต้องเคาะเอาฝาปี๊บข้างบนออกก่อนเคาะทุกคืนครับโป้งเป้งโป้งเป้งกันไปจนเพื่อนข้าง ครับ
ห้องทนไม่ไหวไล่ลุงออกจากห้องเพราะรำคาญแต่ที่มันเศร้าคือสุดท้ายไปนอนอยู่รถกระบะตัวเองแล้วก็ไปเสียชีวิตอย่างเดียวดายในรถของตัวเอง
นี่อันนี้ปี๊บที่เขารับซื้อมาใส่น้ำมงน้ำมันอะไรกันไป
เขาไปนอนตายอยู่ในรถกระบะตัวเองจอดอยู่ใกล้กับกองปี๊บเก่าที่บริเวณพื้นที่ว่างเปล่า
ในซอยแยกของถนนเพชรเกษมหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะฮะอำเภอกระทุ่มแบนที่สมุทรสาคร
ทีนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหตอนชาวบ้านไปเจอเนี่ยกลิ่นศพนี่เหม็นเน่าคะคุ้งไปแล้ว
แต่ว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรนะฮะคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักเจ็ดถึงแปดชั่วโมงนะฮะ
ในตัวเนี่ยพบกระเป๋าสตางค์แล้วก็เงินสดอยู่สักพันกว่าบาทนะทีนี้ก็ไปถามรอปภ.
ซึ่งทำงานอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะก็มีคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างมาบอกว่าไปดูลุงเสน่ห์เขาหน่อย
ทำไมไปนอนอยู่ในรถอย่างนั้นน่ะนอนห้อยขาอยู่นานมากแล้วไม่ขยับตัวไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็โทรแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
คนในซอยเนี่ยเขาก็รู้จักกับลุงเสน่ห์เขาทำอะไรลุงเสน่ห์เนี่ยก็เป็นคนอัธยาศัยดีคนนึงอะมาใช้พื้นที่ตรงนี้จอดรถนะฮะ
แล้วก็ไปเคาะฝาปี๊บเก่าออกนะโป้งเป้งโป้งเป้งของแกไปเดี๋ยวจะเอาไปขายให้กับคนที่เขารับซื้ออยู่ที่จังหวัดราชบุรี
เขาทำแบบนี้มาสักเดือนหนึ่งแล้วนะมักจะไปขอดื่มน้ำกับอาบน้ำที่บ้านของคนระแวกนี้แหละนะฮะ
คุณลุงเสน่ห์เขาเคยบอกเพื่อนบ้านบอกว่าเขาเช่าห้องอยู่แถวอำเภอสามพรานนครปฐมนะฮะ
แต่ด้วยอาชีพของเขาเนี่ยก็รับซื้อปี๊บมาแล้วจะไปขายมันต้องเคาะเอาฝามันออกก่อนมันเสียงดัง

ทีนี้คนที่ห้องเช่าที่นครปฐมมันรำคาญไล่ลุงแกออกมาจากห้องเช่า
ลุงก็จริงอะนะลุงเคยมีครอบครัวอยู่ที่โคราชแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
พอคนไล่ออกมาจากห้องเช่านครปฐมทำยังไงก็มาขอพื้นที่ว่างเปล่าตอนนี้อยู่ที่สมุทรสาครมาทำมาหากินสุดท้ายเนี่ยมาเจอก็คือแกก็สิ้นลมหายใจไปอยู่กับรถกู้ชีพของแกนะตำรวจคาดว่าน่า
จะเป็นเรื่องราวของโรคประจำตัวแหละนะฮะตำรวจก็จะติดตามญาติของลุงเสน่ห์ที่บอกว่าเคยมีครอบครัวเนี่ยนะใครรู้จักคุณลุงเสน่ห์นะชื่อจริงเสน่ห์รุ่งเรืองนะยังไงก็ติดต่อไปยังตำรวจหน่อยละกันนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครแจ้งไปว่าเป็นญาติก็ต้องเอาไปไว้ที่มูลนิธิก่อนเพื่อจัดการ
ถ้าเกิดสุดท้ายไม่มีใครมาติดต่อก็ต้องจัดการในฐานะของการเป็นศพคนระยะต่อไป
คือก็น่าเห็นใจนะอาชีพอะไรก็ตามที่มันทำแล้วมันมีเสียงมีกลิ่น
น้องทั้งสองคนคุณผู้ชมฮะไอ้เสียงกับกลิ่นเนี่ยคนเรามันรู้สึกไม่เหมือนกัน
บางคนโป้งเป้งแค่นี้เออรับได้รับได้ไม่ดังเข้าใจ รับได้
กลิ่นอีกอย่างนะที่บางทีแบบว่า

พึ่งพาอาศัยกันเบาได้เบา